รายการ ดวง สมพงษ์ ดวงสมพงษ์
มาเลยค่ะตามกันมาต่อค่ะดวงสมพงษ์ทั้งที
วันนี้แขกรับเชิญรายการเราดวงสมพงษ์ทั้งนั้นเลย
โทรศัพท์อยู่ค่ะฮัลโหลฮัลโหลมาดาลิ่งอยู่นะคะเนี่ยค่ะ

พี่นุ้ยค่ะจากบันเทิงไทยรัฐจากเกะกะกองถ่ายนะคะ

ค่ะอุ้ยตายนี่เจ้าของแบรนด์
คุณพูดผิดนะคุณพูดผิดนะเนี่ย
ทางท่องทางท่องทางช่องไทยรัฐนะครับ

รายการเกี่ยวกับดวงถามหน่อยว่าถืออะไรบ้าง

เพลงคุณ
ยอดวิวตอนนี้กี่ร้อย กี่ร้อยวิว
กี่ร้อยล้านวิว ให้เกียรติ

เป็นคนแรกนะที่ให้เกียรติกันขนาดนี้

เคยเหมือนกัน อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้ และฉันก็ถือพรหมจรรย์ถือพรหมจรรย์ถือพรหมจรรย์ คุณนุ้ยยังถือพรหมจรรย์อยู่ไหม ยังถือพรหมจรรย์อยู่ หนูมีเรื่องจะแฉ พี่นุ้ยเสีย
รหมจรรย์ไปแล้วค่ะ และไม่ใช่กับใครที่ไหน ยาเหน็บริสีดวง ยาเหน็บริสีดวงนี่แหละค่ะ ไม่พบสาระในคลิปนี้
ถือพรหมจันทร์นะฮะ

ก้าวเท้าหรืออันนี้คือถือจริงหรือว่าบางครั้งเวลาที่เราจะต้องเอาเลิกเอาชัยจ
แอร์จะเปิดแบบว่าฉลกสีเลยว่าเอาวันนี้จะต้องใส่สีอะไรออก
มา อย่างวันนี้พี่นุ้ยกาลกินีไหมคะ อันนี้คือนิสัยค่ะ อันนี้เป็นกาลกินีฝากไว้ด้วยนะคะกับรายการดวงสมพงษ์ อันนี้คือนิสัย วันเสาร์เวลาห้าโมงเย็นนะคะทางช่องไทยรัฐกดหมายเลข